สวัสดีครับ เรื่องรอบขอบสนามในวันนี้นะครับ สวัสดีค่ะ
อยู่กับผมชนะเดชพิรัตนามงคลและข้างๆผมนะครับ
น้องพีชชี่วรทรสมกิจรุ่งโรจน์นะครับ ก็สำหรับข่าวแรกที่เราจะติดตามกันนะครับ
ก็เป็นรายการสำคัญแล้วครับสำหรับในช่วงต้นปีหน้าที่เรานั้นเองได้รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพนะครับ
แล้วก็มีโอกาสอยู่เหมือนกันถ้าฟอร์มดีก็มีโอกาสที่จะได้โคต้าไปเล่นโอลิมปิกกับรายการนี้
เราก็หวังว่าเราจะฟอร์มดีแล้วก็ได้ไปโอลิมปิกในรายการนี้นะคะ
ซึ่งมันมีเรื่องราวของหนึ่งนักเตะที่น่าสนใจนั่นก็คือเบนจามินเดวิส
เนื่องจากว่านักเตะคนนี้เป็นนักเตะที่สโมสรต้นสังกัดเขาอยู่ในศึกพรีเมียร์อยู่ที่อังกฤษ
ก็เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าจะผ่านการตัดตัวได้หรือไม่นะครับ
กองกลางกับสโมสรฟูแลมนั่นเองนะครับ
คนนี้นี่แหละครับเห็นหัวฟูหน้าคมคนนี้ครับ
หลังจากเจ้าตัวไม่มีชื่อในการแข่งขันสี่เกมที่ผ่านมา
เป็นรายการที่ไม่ได้รับการรับรองที่ต้นสังกัดจะมีสิทธิ์ในการปล่อยตัวนั่นเอง
ก็ต้นสังกัดไม่ให้สิทธิ์ในการปล่อยตัวมาก็ไม่ได้มาเล่นที่สี่เกมที่ฟิลิปปินส์นะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นคาดว่าเบนจามินเนี่ยน่าจะมีชื่อในการประกาศรายชื่อชุดแรก
เพื่อเข้าแคมป์ฝึกซ้อมก่อนที่จะมีการตัดตัวอีกครั้งก่อนการแข่งขันจะเริ่ม
ก็คือในช่วง แปดถึงยี่สิบหก มกราคมปีหน้านะครับ
ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบ ที่ไทยเป็นเจ้าภาพนะคะ
เรื่องนี้ค่ะพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
ยกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยออกมาเปิดเผยนะคะว่า
ทั้งสี่สนามจะมีกำหนดส่งมอบให้กับสมาคมในวันที่ สิบแปด ธันวาคม
ซึ่งสามสนามนะคะสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต
จะสามารถส่งได้ทันเวลาในวันที่สิบแปดธันวาคม
เหลืออีกหนึ่งสนามก็คือราชมังคลากีฬาสถาน

ทันกำหนดวันที่ สาม มกราคมอย่างแน่นอนค่ะ
สนามอื่นนั้นเนื่องจาก มีความพร้อม
แล้วก็สิ่งที่จะต้องปรับปรุงนั้นน้อยกว่าสนามราชมังคลา
แต่ด้วยเหตุที่สนาม รัชมังคลา อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกกท.
มีขั้นตอนระเบียบข้อบังคับของราชการมากมายนะครับ
แต่ด้วยความมุ่งมั่นของ ท่านผู้ว่า กกทนะครับ
แล้วก็ข้าราชการในการกีฬาแห่งประเทศไทย
ก็ทันนะครับเราต้องให้เกียรติท่านแล้วก็เชื่อมั่น
ว่าสิ่งที่ท่านวางแผนไว้นั้นจะสามารถทำได้ตามกำหนดเวลา
แน่นอนครับกับการเป็นเจ้าภาพของไทยนะครับก็หวังจะไปโอลิมปิกให้ได้กับการลุ้นโคต้ากับรายการนี้
ซึ่งไทยอยู่ร่วมสายกับบาเรนออสเตรเลียและอีรักษ์นะครับสามแมช
ก็ตามวันเวลาที่บอกนะครับมี แปด มกราคม สิบเอ็ด มกราคมและ สิบสี่ มกราคมนะครับ